เอกธรรมนัฐพรมเผ่าไปนั่งหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทยได้
ได้กี่เดือนนะ แป๊บเดียวเองนะ ค่ะ
ข่าวว่าลาออกครับคุณผู้ชม
นะฮะประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
แล้วจะพาลูกทีมไปซบเพื่อไทยล่ะ

แต่เขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมืองเพราะคำพูดที่ว่า
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
ถ้าคุยแล้วจุดจุดจุดมันตรงกันผมหมายถึงอุดมการ

การประชุมใหญ่วิสามันพักเศรษฐกิจไทย
นักข่าวถามตรงเลยตกลงจะกลับเพื่อไทยเหรอพี่
ผู้กองธรรมนัฐบอกยังยังไม่คิด
ไปที่อื่นยังมีเวลาตัดสินใจอีกเยอะแต่เลือกตั้งไม่เกินเจ็ดพฤษภาคมปีหน้าหรอกยังมีเวลาตัดสินใจแต่ถ้าไปอะแต่ถ้าไปเขาเอาไปหมดนะเอาไป ทั้งบัญชีรายชื่อทั้งเขตนะอ๋อ
เพราะว่าเขาอยากได้สอสอน้ำดีนะฮะมาจากเสียงประชาชนนะครับ
แล้วข่าวลือเขาจะจะไปเพื่อไทยดีกันแล้วเหรอเขานู่น
ที่อยู่แดนไกลก็ไม่มี
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกไม่มีไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ
ต้องจับตาดูว่าอันนี้จะเป็นเป้าหมายไปสู่
แลนด์สไลด์ของเพื่อไทยจริงหรือเป็นการสับขาหลอกลับลวงพลางครับ